คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้ที่นครนายกเมื่อช่วงเช้านี้เองค่ะ
ที่หน้าวัดนางรองตำบลสาริกาอำเภอเมืองนะคะมีต้นไม้ต้นใหญ่เลย
ต้นไม้ที่อายุเก่าแก่เป็นร้อยปีครับช่วงนี้ลมแรงคุณผู้ชม
ลมพัดต้นไม้หักโค้น แล้วมันน่าเศร้าก็คือไปทับพ่อลูก
จนเสียชีวิตลูกคือเด็กอายุสองขวบเองอะค่ะสองขวบเองนะคะ
แล้วก็มีชาวบ้านอีกคนนึงก็เสียชีวิตนอกจากนี้ก็มีคนที่ได้รับบาดเจ็บ
จากเหตุการณ์นี้ด้วยนะคะเขาก็ร้องไห้กันแทบขาดใจ
มันคือภาพที่น่าเศร้าใจอะค่ะพ่อก็คือนายสุนทรพระกระโทก
หรือว่าในโต้งอายุสามสิบห้าส่วนลูกคือน้องเต็งหนึ่ง
เด็กชายทาดาอายุแค่สองขวบ กิ่งของต้นไม้อะค่ะ
มันหักตกลงมาทับร่างเสียชีวิตนี่นะคะ
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตอีกคนนึงคือนางยุภาเขตสาลี
ก็คือเป็นชาวบ้านที่อยู่แถวนั้น เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเช้านะคะ
กู้ภัยต้องเอากิ่งไม้ที่ทับร่างผู้เสียชีวิตออกก่อน
ก็ต้องระมัดระวังเพราะว่ากิ่งไม้เสี่ยงจะหักลงมาได้ตลอด
ลมยังแรงต่อเนื่อง ชาวบ้านอีกคนนึงที่ขึ้นภาพเมื่อสักครู่
ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะคะแต่ว่าพ่อลูกคือเสียชีวิตตรงนี้เลย
มีบ้านคนแถวนั้นค่ะคนในบ้านได้รับบาดเจ็บด้วยค่ะ
นอนอยู่ในบ้านแล้วก็ต้นไม้มันหักโค้นไปทับไปโดนที่บ้านนะคะ
นายชำนิดอายุหกสิบแปดปี นอนอยู่ในบ้านก็บาดเจ็บคือมีแผลที่ศีรษะ
ภรรยาก็มีแผลตามตัวด้วยก็ต้องส่งโรงพยาบาลนครนายก
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปค่ะ เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองก็ต้องมาช่วยกัน
ตัดกิ่งไม้คุณผู้ชมดูดูภาพนี้ก่อน
มันเสียหายขนาดนี้เลยนะคะกิ่งไม้ที่มันหักลงมา
ก็ต้องตัดกิ่งไม้ที่ยังคาอยู่ด้วยครับตัดกิ่งไม้ที่อยู่ใกล้ใกล้ด้วยที่มันจะ
ร่วงแหล่ไม่ร่วงแหล่อย่างนี้ค่ะเพราะกลัวอยู่ดีมันร่วงตกลงมา
เพราะว่าลมก็ยังแรงอยู่นะคะ ทีนี้ค่ะบ้านเรือนแถวนั้นก็มีอยู่สี่หลัง
เสียหายหนักหนักอะสองหลังอีกสองหลังเสียหายเล็กน้อย
ชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์เขาบอกว่าบ้านของเธอ
รถกระบะของเธอรถจักรยานยนต์ที่จอดหน้าบ้านเสียหาย
โมงเช้าคือเขาเริ่มได้ยินเสียงกิ่งไม้ต้นไม้อะไรแบบนี้ค่ะ
เพราะลมมันแรงมากแล้วอยู่ดีหักโค้นลงมาทับบ้านของเพื่อนบ้านเลยนะคะ
สองสามีพระยาที่อยู่ในบ้านก็ได้รับบาดเจ็บชาวบ้านก็มาเริ่มมุงดูกัน
นายสุนทรขี่รถจักรยานยนต์มากับลูกชายมาดูค่ะตอนแรกแค่มายืนดูมายืนคุยกันอยู่
นางยุภาก็ขี่รถจักรยานยนต์มายืนดูมายืนคุย คือตอนแรกมันหักโค่นทับบ้านก่อนไงคะ
แล้วชาวบ้านก็มาดูสักพักหนึ่งลมมันแรงขึ้น
ลมมันแรงขึ้นกลายเป็นว่าคนที่มายืนดูถูกกิ่งไม้หักทับร่างด้วย
ก็เลยเสียชีวิตสามศพโอ้โหนี่นะคะก็ส่วนคนที่ให้ข้อมูลกับเรา
บอกว่าเธอโชคดีวิ่งหนีออกมาได้ทันค่ะฟังเสียงเธอดูหน่อย
หันไปจะไปเลื่อนรถออกไปเปิดประตูรถแค่นั้นล่ะ
เสียงกิ่งดังกิ่งไม้ดังโป๊ะมันบูดลงมาเลยเราก็หันวิ่งหนีเลย
หันวิ่งเลยอะ ใช่ไม่อย่างนั้นถ้าเข้าไปในรถแล้วออกไม่ทัน
เขาเอี้ยวรถออกแล้วนะแต่มันออกไม่ทัน
มันเอี้ยวออกไม่ทันแต่ธรรมดามันจะอยู่เลนข้างเลน
เลนขาวใช่ไหมแต่ทีนี้ไอ้ตอนที่ที่เลือดมันแดงอยู่ตรงนั้นน่ะไหลอะ
แสดงว่าเขาเอี้ยวรถจะออกแล้วได้ยินแต่เสียงคนที่อยู่ข้างนอกนี่
ไปช่วย ไปเรียกโอ้ยช่วยหน่อยช่วยดึงดึง
เอากิ่งไม้ออกจากเด็กอะเพราะกิ่งไม้มันวับแล้วมันก็มาอย่างนี้
ไหมล่ะก็คิดว่าเด็กน่ะสลบที่ไหนได้
ไม้มันทับหัวเด็ก โอ้โหดูสิคะน่าเศร้าใจ
คือไปยืนดูเหตุการณ์ที่ กิ่งไม้หักโค้นลงมาทับบ้าน
ครับแต่กลายเป็นว่าคนที่ไปยืนดูอะเสียชีวิตไปสาม
ชาวบ้านบอกว่าต้นไม้ตรงนี้คือต้นกระเหลี่ยงนะคะอายุเป็นร้อยปี
เป็นต้นไม้ในเขตวัดนางรองพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
นายชำนิดซึ่งได้รับบาดเจ็บด้วยอะค่ะบ้านคืออยู่ติดกับต้นไม้เลย
ครับ จริงแล้วกำลังประสานเจ้าหน้าที่นะคะว่ามาช่วยตัดต้นไม้หน่อย
เพราะว่าดูแล้วกิ่งไม้มันไม่ค่อยแข็งแรงกลัวจะหักโค้นลงมา
เจ้าหน้าที่ไม่ทันได้มาตัดให้เกิดเรื่องนี้ซะก่อน
ส่วนศพของสองพ่อลูกทำพิธีรดน้ำศพที่วัดท่าด่านจังหวัดนครนายกค่ะ
บรรยากาศเศร้ามากเพราะว่าเด็กอายุเพิ่งสองขวบ
ก็นำขวดนมมาวางเอาไว้ข้างศพของหนูน้อยคนนี้นะคะ
ทีนี้ค่ะผู้ที่สูญเสียทั้งลูกทั้งสามีคือนางสาวกมลชนกอายุสามสิบเอ็ด
บอกว่าตัวเองทำงานอยู่กรุงเทพก็กลับมาหาลูกกับสามีทุกสิ้นเดือน
วันนี้ก็รีบมาจากกรุงเทพมาแต่เช้าเลยอีกสามกิโลจะถึงบ้านอยู่แล้วอะ
โทรไปบอกข่าวร้ายเธอก็ต้องฝืนใจขี่รถไปจนถึง
เห็นสภาพลูกกับสามีทำใจไม่ได้เลยนะคะ
ลูกชายเป็นเด็กน่ารักอายุเพิ่งสองขวบเพิ่งจะหัดพูดคำว่าแม่ค่ะ
สภาพที่มันพังยับแล้วก็แฟนแล้วก็ลูกนอนอยู่ตรงกับกับลูกไม่อยู่แล้วนะมาดูมาดู ให้มาดูค่ะแล้วก็
เขาก็บอกว่าให้ขับรถดีดีหนูก็ขับขับมาอย่างไวเลยหนูขับมาแปดสิบเลยเพราะว่าหนูจะถึงแล้ว ซึ่งตอนนั้นประมาณกี่กิโล ประมาณสามกิโลเมตรค่ะน้องเขากำลัง
หัดพูดเขากำลังเพิ่งหัดเรียกแม่ เรียกพ่อหนูก็รักเขาทั้งสองอะค่ะ รักที่สุด ไม่อยากให้จากไปเลย ส่วนคุณยายของน้องเต็งหนึ่งก็โศกเศร้าเหมือนกันบอกว่าเช้าวันนี้ลูกเขยพาหลานไปขี่รถซื้อกับข้าว
กลับมาก็บอกพ่อตาว่าเนี่ยมันมีกิ่งไม้ล้มกลางหมู่บ้านเลย
ไปดูเหตุการณ์กันหน่อย พอออกไปดูปุ๊บ ครับ
โอ้โหกลายเป็นตัวเองโดนเองนะคะ
แล้วก็ลูกเขยเนี่ยทำงานเป็นเชฟค่ะ
ทุกวันก็จะพาลูกไปซื้อกับข้าว
ส่วนนางยุภาผู้เสียชีวิตอีกคนนึงจริงก็เป็นญาติกันด้วยนะคะ
ว่าพอมาเห็นเหตุการณ์ก็เลยจอดรถยืนคุยกันแล้วก็ดูเหตุการณ์
โอ้โหเลยเนี่ยค่ะสามศพเลย
เมื่อเช้าคุณยายบอกว่าเพิ่งอาบน้ำแต่งตัวให้หลานชาย
หลานกำลังน่ารักมากเพิ่งหัดพูดค่ะ เดินได้วิ่งได้กำลังโซนเลยกำลังน่า
ส่วนอีกศพหนึ่งก็คือศพของนางยุภา
ก็ไปชนะสูตรนะคะหาสาเหตุ
ในส่วนของนางยุภาที่ต้องหาสาเหตุก็เพราะว่าเธอไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
แล้วก็ไม่แน่ใจว่าถูกไฟช็อต
หรือกิ่งไม้ทับแล้วเสียชีวิต
เพราะว่าเหตุการณ์นี้มันมีสายไฟขาดลงมาด้วย
แต่ว่าพ่อลูกคือเสียชีวิตในที่เกิดเหตุเลย
แต่นางยุภาไปเสียชีวิตโรงพยาบาลต้องหาสาเหตุที่แท้จริง